คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้หลายจังหวัดอุณหภูมิเลขตัวเดียว
หนาวกันจับใจโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู นะฮะ ค่ะ
นี่ฮะพาไปดูที่ภูกระดึงที่เลยก่อน
ภาพบรรยากาศแบบนี้ทะเลหมอกอุณหภูมิแบบเลขตัวเดียวหกองศาเท่านั้น
เมื่อเช้าเขามีการเดินจากจุดกลางเต็นท์ไปที่ผานกแอ่น
ก็เป็นจุดที่ให้ดูเรื่องของพระอาทิตย์ขึ้น

แต่ล่าสุดเมื่อเช้าหกองศาเท่านั้น
นักท่องเที่ยวแบบตื่นเต้นกันมากเลยนี่นี่ฮะขาวโพนแบบนี้โอ้โหหนาวแบบจับใจมากเลย
อันนี้คือบนยอดภูกระดึงนะเป็นภาพนี้สวยงามมาก
ส่วนทั่วไปของจังหวัดเลยเช้าวันนี้อุณหภูมิก็ลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ
อย่างที่อำเภอเมืองเนี่ยอยู่ที่สิบองศาก็เย็นเหมือนกันนะนะฮะ
พื้นที่ตอนเช้าก็มีหมอกลงมาบางให้ได้สัมผัสกัน
บรรยากาศอิจฉาคนภาคเหนือเย็นมากเลยเหมือนกันนะครับ
ทีนี้อย่างแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งใครที่อยากสัมผัสอากาศหนาวต้องไปอินทนนท์
ใช่ต้องไปพิสูจน์ยอดดอยอินถนนเลยค่ะอำเภอจอมทองเชียงใหม่
คือสัปดาห์นี้หยุดยาวอย่างที่เราทราบกันบรรยากาศเลยคึกคักเป็นพิเศษ
นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยกันนะคะ
วันนี้นี่ใครไปคือโชคดีอากาศเป็นใจมาก
อุณหภูมิยอดดอยลดฮวบเลยเหลือแค่สององศา

แล้วก็มีเหมือยขาบบนยอดย่าบริเวณยอดดอย
แล้วก็ยังไปเกาะตามหลังคารถนักท่องเที่ยวที่จอดกันอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนจุดยอดนิยมที่คนเขาไปกันก็คือจุดชมวิวกิวแม่ปาน
นักท่องเที่ยวจำนวนมากไปรอชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น
อันนี้เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวเขานิยมไปถ่ายรูปกันมากที่สุดอยู่แล้วด้วยนะคะ
จุดชมวิวกิวแม่ปานเนี่ยนะใครที่เอารถไปจอดเอาไว้ตอนเช้ามืด
น้ำแข็งจะเกาะที่บริเวณหลังคารถเลยมันเย็นมากค่ะ
บางปีลบหนึ่งเลยก็มี เนี่ยเขาได้ไปกันอยากไป
นี่เห็นไหมเป็นน้ำแข็งเลย โอ้โหอิจฉาจังเลย ค่ะ
นะฮะส่วนที่เชียงรายครับจุดชมวิวทะเลหมอกดอยผาตั้งนะฮะแล้วก็ดอยผาเหม่นภูชี้ เดือนแล้วก็ภูชี้ดาว
ในพื้นที่อำเภอปตำบลปอำเภอเวียง
มีหมอกลงแบบนี้โอ้สวยงามทีเดียวครับ
อย่างดอยผาตั้งนักท่องเที่ยวเข้าไปชมแสงแรกของวัน
ชมทะเลหมอกที่ปกคลุมภูเขาแบบนี้เป็นภาพที่มันแบบเห็นแล้วก็โอ้จิบกาแฟร้อนนะ

กับบรรยากาศแบบนี้นะมันสวยงามมากเลยนะครับ
พอขึ้นไปดอยผาตั้งก็ไม่ควรจะพลาดคือการไปกินเขาเรียกว่าหม้อไฟยูนาน
นะฮะหรือว่าซุกี้ยูนานนั่นแหละเมนูที่คนจีนเขาชอบแบบซดน้ำซุดเข้าไปอย่างนี้
ในช่วงของหน้าหนาวเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ก็อาหารเหลาเลยครับเป็นเมนูพิเศษ
นะฮะแล้วก็น้ำซุปต้องเคี่ยวจากกระดูกหมูกลมกล่อมหอมหวานเลย
แล้วก็เตรียมเครื่องให้ครบเก้าชั้นโดยหนึ่งชุดที่เห็นกินได้ประมาณสิบคน
นี่น่าไปมากเลยอากาศเย็นเก้าชั้นก็มีตั้งแต่ผักไปถึงฟองเต้าหู้หนังหมู
มีแฮมยูนานมากมายค่ะแล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะนะฮะ

เป็นเก้าชั้นด้วยนะมันคงจะแบบฟินนะฮะในบรรยากาศแบบนี้
ใครชอบก็ลองไปทานดูนะฮะนะครับ
แต่นี่ มันพลาดไม่ได้
ต้องกินหมูกระทะ นะฮะอากาศหนาวแบบนี้มันต้องมีหมูกระทะ ใช่
มันถึงจะแบบแหม่มันเข้ากันดีเหลือเกิน
แต่หมูกระทะกำลังเป็นข่าวดังนะ

ใช่ ค่ะ อากาศหนาวเย็นแบบนี้แน่นอนว่า
ใครถ้ามีเสื้อกันหนาวอยู่แล้วก็ต้องไปโอ้โหคุยตู้ออกมาเลย
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้
แต่ตอนนี้น่าจะได้ใช้แล้วนะคะ
แล้วก็ร้านมือสองพวกขายเสื้อกันหนาว
ไหมพรมอุปกรณ์กันหนาวทั้งหลายตอนนี้ขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
เนี่ยค่ะลูกค้าไปเลือกกันแบบเมามันเลยนะ
คือคุ้ยเลือกเอาตามใจเลยค่ะที่จังหวัดบุรีรำ
เพราะว่าสภาพอากาศมันหนาวเย็นแล้วนะคะ
ล่าสุดเขามีรายงานว่าอุณหภูมิลดลงเหลืออยู่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ก็เย็นนะก็เย็น เย็นค่ะประชาชนทุกเพศทุกวัยเลย
พากันมาหาซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกัน
โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองเสื้อกันหนาวผ้าพันคอหมวกไหมพรมนะคะ
เพราะว่ามือสองนี่ราคามันก็จะถูกหน่อย
นำไปใส่กันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายค่ะ
เสื้อกระหนาวมือสองผ้าพันคอหมวกไหมพรมมือสองที่พ่อค้าเอามาจำหน่ายเนี่ย
เขาบอกว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ชิ้นละสิบบาทเอง
อันนี้คือถูกสุดนะไปจนถึงตัวละประมาณสองร้อยบาท
คนไหนตาดีก็เลือกได้ของแบรนดเนมก็มีนะ
ของดีราคาถูกแบบนี้ค่ะคนเขาก็เลยไปซื้อกันทีละหลายตัว
บางคนคือซื้อไปขายต่อก็มีนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเขาก็เลยรับทรัพย์กันเต็ม
ยอดขายอยู่ที่หลายพันบาทจนถึงหลักหมื่นนะคะ
จากที่ก่อนหน้านี้เขายอมรับว่ามันเงียบเหงาจริงนะคะ
ลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าหลังจากประสบปัญหาโควิดระบาด

พอเข้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้แทนที่จะไปเลือกซื้อมือหนึ่ง
ก็เลยมาซื้อเสื้อผ้ากันหนาวมือสองเพราะว่าราคามันถูกกว่า
เนื้อผ้าก็พอมีคุณภาพแล้วแต่เราคัดเลือกนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก่อนนำไปสวมใส่เสื้อผ้ามือสองทุกอย่าง
ไปต้มก่อนค่ะซักล้างให้สะอาด
รวมถึงอบหรือว่าตากแดดฆ่าเชื้อก่อนด้วย
ก่อนที่จะนำมาสวมใส่จะได้ปลอดภัย
จากโรคโควิดแล้วก็โรคผิวหนังหรือว่า

ที่เราซื้อมาหรือว่าเสื้อผ้าที่เราแขวนในตู้ก็ตาม
คือเราแขวนทั้งปีเราไม่ได้เอามาสะบัดฝุ่นเลย
การจะเอาออกมาใส่ในรอบนี้หน้าหนาวรอบนี้

เพราะบางทีเชื้อโรคแล้วฝุ่นมันเกาะเอาไว้แบบนี้
ซักก่อนใส่หน่อยนะคะแต่ปรากฏยังไม่ทันแห้งร้อน
ดูแลสุขภาพกันด้วยครับจะหนาว
บอกว่าวันนี้พรุ่งนี้จะหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีก
ส่วนสัปดาห์หน้าก็คาดว่าจะหนาวลงเรื่อย
ต้องติดตามเรื่องของพยากรณากาศกันต่อไป

เพราะว่าอากาศหนาวกับโควิดมันถูกกัน